อีกแล้วเรื่องนี้ไม่ถนัดปากพี่แจ๊คเลยจริงเชียวนะคะ
พี่บุ๊กโกะนี่เขาพาคุณแม่ไปโขกหน้าใหม่ทั้งหมดเลย
คุณแม่เนี่ยหกสิบห้าปีแล้วบินลัดฟ้าไปเกาหลีทุบโหนกโขกหน้ามาเลยได้หน้า

มาสวยอ๊ะไหมล่ะคุณดูเอาเองนะคะ
คือเปลี่ยนไปจริงนะพี่บุ๊กโกะก็ฝากเตือนมาพี่สวไม่ได้ในสภานะคะ

สูงวัยทั้งหลายก่อนจะทำเนี่ยเช็คร่างกายก่อน
เพราะบางคนบอกว่าพี่บุโกะเนี่ยอยากจะเอาทำโค้งทำคลิปห่วงสุขภาพแม่ตัวเองบ้างหรือเปล่า

ไปเลยนะทีเดียวอาจจะมีสิทธิ์น็อกคาเตียงได้
พี่บุโกะเขาบอกว่าเขาเช็คมาดีแล้วเรียบร้อยทุกอย่างนะคะ
ส่วนอีกเรื่องที่เขาเมาส์มอยกันว่าเจ้าตัวเนี่ยแนะนำหนุ่มเกาหลีให้ม่ายสาวดีเจดาด้า
เพื่อนซีเนี่ยจนต้องบินไปบินมาแทบทุกอาทิตย์จริงหรือเปล่า
เล่ามาหน่อยสิคะคุณบุ๊กโกะ เหล่ามาโลดค่ะ
พี่ด้าแฮปปี้ดีในช่วงนี้ก็คือบินบ่อยหน่อย
แต่อาจจะบินไปเรียนหมักกิมจิหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
เขาชัดเจนทุกอย่างหมดแล้วก็คือเป็นสาวสตรองที่เรียกว่า
เลี้ยงลูกได้ดูแลลูกได้แหมสมัยก่อนว่าบุโกะเยอะไง
บินบ่อยเดี๋ยวนี้ตัวเองบินทุกเดือนเลยจ้า
เมาเรื่องนี้ไม่ได้แนะนำให้หรอกค่ะเขาไปหากันเองค่ะ
อันนี้คือต้องย้ำนะเพราะบางคนเนี่ยอายุมากขึ้นอายุเยอะแล้ว

ถ้าเกิดคนไหนที่ดูเสี่ยงเราก็จะแนะนำว่าอย่าทำเลยดีกว่า คุณแม่เขาเนาะเขาก็ต้องสรรหาสิ่งดีๆให้คุณแม่เขาแล้วนะจ๊ะก็ทำมาแล้วสวยปัวเป๊ะก็ไม่เป็นไรส่วนเรื่องผู้ชายเนี่ยว่างๆก็หาให้พี่แจ็ค